ก่อนหน้านี้เรานำเสนอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของให้ทางการในจังหวัดร้อยเอ็ดไปตรวจสอบให้หน่อย
ว่าคนที่ปรากฏในคลิปนี้เป็นพระจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีลักษณะก็คือไม่มีผม

แล้วก็เอาวิกผมมาใส่แบบนี้แต่งหน้าแต่งตาเอาผ้าเนี่ยมาพันตัวลักษณะคล้ายๆแต่งให้มันเหมือนผู้หญิงอะค่ะชาวบ้านในจังหวัดร้อยเอ็ดเขาไม่สบายใจนะคะและเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าไม่สบายใจก็เข้าไปตรวจสอบให้แล้วเป็นพระจริง ๆแล้วตอนนี้จับสึกแล้วด้วยนะคะ เขาบอกว่าทำไปเพราะความคึกคะนองค่ะ อ๋อ ครับ
จริงไม่ได้เพิ่งบวชนะคะบวชมาสักพักแล้วด้วยนะคะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่องเลยก็คือผู้ชายสองคนลักษณะคล้ายพระสงฆ์
เอาวิกมาสวมใส่หยอกล้อกันอยู่ในห้องพัก แต่เขาก็ใส่ชุดธรรมดา
คนถามว่าไหนล่ะที่ไปสงสัยเขาเพราะเป็นพระสงฆ์นี่ไง ภาพอื่นมันก็มี
แล้วข้างหลังก็มีจีวอนห้อย ใช่นะคะก็เลยพระแน่เนี่ยนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาอย่างแรกเลยที่ให้ตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
คำตอบคือ จริงนะคะนอกจากนี้มีภาพอื่นอื่นด้วยก็คือ
ในขณะที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ยืนดื่มเครื่องดื่มชนิดหนึ่งอยู่
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะดื่มแอลกอฮอลอีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะดื่มแอลกอฮอลหรือเปล่าในมือ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้นะคะอยู่ในอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปสอบถามเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเปิดเผยว่าเป็นพระสงฆ์ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ
ซึ่งจุดนี้เขาก็เปิดสอนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ มีตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม
เจ้าอาวาสก็บอกว่า จริงๆนะก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้หรอกมารู้ตอนไทยรัฐทีวีออกไปเสนอข่าวนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าพระสงฆ์ที่ปรากฏในคลิปอายุ ยี่สิบสาม ปี บวชเรียนที่วัดจนจบม หก ก็คือประมาณอายุ สิบแปด ปี
จากนั้นมาจำวัดที่แห่งนี้จนกระทั่งเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
เวลาหลังจากนั้นมีพระสงฆ์ขออภัยนะคะมีสามเณรอีกสองรูปมาเรียนที่โรงเรียนพระปริยติธรรมในวัดนี้เช่นเดียวกัน
แต่ที่พักไม่พอก็เลยขอจำวัดในกุฏิเดียวกันกับพระสงฆ์รูปแรกที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เรียนอยู่ที่นี่มาก่อน
ทั้งหมดเข้ามาสารภาพยอมรับผิดกับเจ้าอาวาสและได้ขอลาสิกขาบทก็คือขอศึกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
พอศึกปุ๊บทีมข่าวของเราได้ข่าวแบบนั้นตามไปพูดคุยเลยค่ะ
ในสามรายนี้ชื่อว่าในบอยนะคะเป็นอดีตพระ
เขาบอกเขาทำจริงค่ะเอาเศษผ้าเอาวิกผมเอาเครื่องสำอางเนี่ย
มาจากช่วงที่ไปช่วยงานสำคัญต่างในพื้นที่
และภาพที่ปรากฏออกมาเป็นการเล่นในกลุ่มเพื่อนๆด้วยความคึกคะนองตามประสาวัยรุ่น ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยนะคะ
รู้เท่าไม่ถึงการนอกจากนี้นะคะบอกว่าคลิปที่มันปรากฏมาเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายกัน แต่เป็นการถูกแอบถ่าย แต่มีการหัวเราะด้วยนะ มองกล้องด้วยนะ แต่บอกแอบถ่าย อ้าว ในภาพเนี่ยนะคะนอก เอา ครับ เออ

จะมีช่วงที่แต่งกายคล้ายผู้หญิงแล้วเอาวิกผมมาใส่แล้วมันมีภาพเนี้ย ภาพของการดื่มเครื่องดื่มอะไรสักอย่างเอ๊ะมันเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ภาพที่มีคนเข้าใจว่าดื่มเหล้าในบอย

บอกว่าไม่จริงน้ำที่ที่ดื่มเนี่ยเป็นเพียงน้ำอัดลมเท่านั้น
สุดท้ายกราบขอโทษเจ้าอาวาสที่ไม่เชื่อฟัง
กระทำการเสื่อมเสียให้แก่วัดฟังเสียงในบอยค่ะ
มันเป็นผ้าเฉยครับไม่ใช่ชุด
เป็นผ้าแค่เอามาปิดตรงหน้าอกเฉยๆครับ
ก็คือตั้งใจเอามาเล่นกันในกลุ่ม ครับ
เฉยครับไม่คิดว่ามันจะออกไปขนาดนี้ครับ
รู้สึกผิดครับว่าทำไมทำกันแบบนี้ผมก็โอ้
คือตอนเล่นเราไม่ได้นึกถึงแบบภาพถ้าภาพหลุดแล้วมันจะดูไม่ดี
ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายเราครับ

หลังจากได้พูดคุยกันค่ะก็พาผู้สื่อข่าวไปที่กุฏิ
ส่วนวิกผมและเครื่องสำอางหลังจากเกิดเหตุ
แล้วก็รู้ว่าเป็นข่าวเอาไปทิ้งหมดแล้ว
เพราะรู้ว่ากระทำผิดแล้วมันไม่เหมาะสม
พร้อมกับเตรียมเก็บเสื้อผ้าเพื่อเดินทางกลับบ้านต่อไปค่ะเนี่ย จริงๆเขาก็ม
บวชเรียนอะนะบวชเรียนปริยัติเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปเล่นกับสามเณรเพื่อนแล้วก็มีคนแอบถ่ายก็เลยเป็นข่าวออกมานะครับ เรียนพักนึงแล้วอะ เรียนพักนึงแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะมีเพื่อนใหม่เข้ามาก็เลยเกิดความคึกคะนองขึ้น ระวังด้วยเพราะว่าก็อยู่ในการครองพระเหลืองเนาะทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วล่ะนะครับ ไปถามญาติโยม
พื้นที่หน่อยนะคะคุณสุมาลีค่ะบอกว่าทราบเรื่องก็ตกใจเพราะว่าคุ้นเคยกับพระสงฆ์และสามเณรทั้งสามรูปนี้นะคะ

กระทบต่อความเลื่อมใสสัทธาของชาวบ้าน
แต่แต่ถ้าถามว่ากลุ่มเด็กเนี่ย

ชอบช่วยเหลืองานบุญเห็นประจำเลย

ส่วนเรื่องการเรียนเพราะหลังจากที่ออกปุ๊บเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนถ้าเป็นพระก็คือเรียนฟรีใช่ไหม

ญาติโยมบอกว่าอยากให้ทางโรงเรียนสนับสนุนเรื่องการเรียนต่อ
เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญเด็กเขาเรียนค่อนข้างดีนะ

คือสามเณรสองรูปนี้คือตอนเป็นเนรนะ
ฝีมือดีเวลามีงานบุญก็ชอบไปช่วยกันจับผ้า
แต่งตามสาราตามวัดเออไปประดงประดับผ้าเขาชอบงานแบบนี้
ชาวบ้านก็เออท่านก็ช่วยเหลืองานดีอะไรแบบนี้
แต่ว่าเรื่องของคลิปมันก็ต้องศึกไปนะ